สถานการณ์อิสราเอลนั้นเรายังคงเกาะติดความคืบหน้านะครับ
สงครามการสู้รบที่เกิดขึ้นครับระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส
ล่าสุดนี้นะครับท่านนายกเศรษฐาก็แสดงความเสียใจ
เพราะว่ายอดคนตายที่เป็นคนไทยก็เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะฮะ
ในขณะที่คลิปภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมและคุณขวัญ

นี่คือคลิปที่ทางกองทัพอิสราเอลนั้นนำออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียล
โดยอ้างว่าเป็นคลิปที่กลุ่มติดอาวุธฮามาส อุ้มเด็กเล็กๆหลายคนครับ ค่ะ
แล้วเด็กบางคนก็ร้องไห้กระจองงอแงเนี่ยฮะอย่างตัวเล็กตัวน้อยกันอยู่เลย
นอนอยู่ในเตียงรถเข็นแบบนี้นะครับ ค่ะ
โดยกองทัพอิสราเอลอ้างว่าพ่อและแม่ของเด็กเหล่านี้ถูกฆ่าภายในบ้านของตัวเอง
ก่อนที่กลุ่มฮามาสจะเข้ามาจับเด็กเหล่านี้เป็นตัวประกัน
อย่างไรก็ตามครับจากคลิปดังกล่าวนั้น
กลุ่มฮามาสเนี่ยยังไม่ได้มีการทำร้ายเด็กๆแต่อย่างใด
แต่ว่าพยายามมองดูว่าพ่อและแม่เด็กอยู่ในคลิปด้วยหรือไม่
ตรงจุดนี้ก็ยังไม่มีใครยืนยันว่าพ่อกับแม่เด็กนั้นถูกสังหารไปแล้วจริงหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นการเผยแพร่คลิปในฝั่งของอิสราเอลและกล่าวอ้างถึงกลุ่มฮามาสนะครับ
หลายคนบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการแสดงออกมาและเป็นการเผยแพร่ในลักษณะที่
น่าจะอยากทำให้ชาวโลกได้มองเห็นว่า
พวกเขานั้นไม่ได้มีความเป็นลักษณะของความรุนแรง
แล้วก็ทำความรุนแรงต่อเด็กและสตรี
ยังคงต้องรอการตรวจสอบนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาแบบนี้
จากการสงครามที่สู้รบด้วยขีปนาวุธแล้วก็จะเป็นสงครามข้อมูลข่าวสารด้วย
ขณะที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับกองทัพอิสราเอลนั้น
เริ่มการบุกโจมตีภาคพื้นดินในฉนวนกาซ่าแบบจำกัดวงนะครับ
ถือเป็นการเริ่มปฏิบัติการก่อนที่จะถึงเส้นตาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่เตือนให้พลเรือนในฉนวนกาซ่าอพยพลงไปทางตอนใต้ครับ
หมายปฏิบัติการภาคพื้นดินในครั้งนี้ก็คือการขจัดภัยคุกคาม
เครือข่ายและโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้าย
นอกจากนี้ครับกองกำลังอิสราเอลนั้นจะหาเบาะแสตัวประกัน
ที่ถูกกลุ่มฮามาสนั้นจับไปด้วย
ครับเลขาธิการสหประชาชาติ
เรียกร้องให้อิสราเอลนั้นยกเลิกคำสั่งอพยพ
ชาวเมืองในบริเวณพื้นที่กาซ่า
ที่อยู่ทางตอนเหนือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน
ให้ลงไปทางใต้ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังมีการทิ้งระเบิดอย่างหนักครับ
โดยเตือนว่าจะเกิดผลกระทบด้านมนุษยธรรมอย่างรุนแรง
และขอให้อิสราเอลนั้นเปิดทางให้มีการส่งความช่วยเหลือ
เพื่อมนุษยธรรมเข้าไปในพื้นที่กาซ่าได้ครับ
เช่นเดียวกันกับองค์การอนามัยโลกที่ออกแถลงการเรียกร้องให้กองทัพอิสราเอลนั้น

ระบุว่าการจะอพยพผู้ป่วยคนเจ็บที่มีอาการเจ็บเล็กเจ็บน้อยเจ็บสาหัสเจ็บหนัก
หลายร้อยคนออกจากโรงพยาบาลในพื้นที่กาซ่านั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
และหากมีการอพยพจริงอาจจะส่งผลต่อความเป็นความตายของผู้ป่วยด้วยครับ
เพราะการอพยพผู้คนจำนวนมากนั้นอาจจะล่าช้า
ท่ามกลางสภาพพื้นที่ถนนหนทางที่มีความเสียหาย
ขาดเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นในการลำเลียงคนไข้
และผู้ป่วยไม่สามารถจะรอเวลาได้
ย่อมส่งผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่แพทย์พลเรือนคนอื่นๆที่ถูกทิ้งเอาไว้เบื้องหลัง
และนอกจากนี้ครับขอให้อิสราเอลนั้นยกเลิกการปิดล้อมพื้นที่กาซ่า
และเปิดให้มีเส้นทางการช่วยเหลือทันที
เพื่อเร่งส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปถึงโรงพยาบาล
เพื่อช่วยชีวิตผู้คนจำนวนมากที่รักษาตัวในโรงพยาบาลตอนนี้ครับ
ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขของกาซ่านั้นเปิดเผยนะครับว่า
ตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตในพื้นที่กาซ่านั้นพุ่งสูงถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ศพ
ผู้บาดเจ็บนั้นอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบหก คน
ของคนตายและคนเจ็บเป็นผู้หญิงและเป็นเด็กครับ
ขณะที่อิสราเอลนั้นมีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุสู้รบอย่างน้อย หนึ่งพันสามร้อย ศพ
และมีบาดเจ็บอีกเกือบ สองพันแปดร้อย คนครับ